มาถึงเรื่องราวของคุณยายอีกท่านหนึ่งนะครับ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะครับท่านอยู่กับหลานสองคน
แต่ว่าที่พักอาศัยไปพักอยู่ในที่ดินของคนอื่น

คุณยายก็ต้องหอบหลานทั้งสองคน
มาหาที่ดินในการที่จะสร้างบ้านเล็กกระต๊อบเล็ก

ดังนั้นไทยรัฐช่วยด้วยของเราก็เห็นความสำคัญชีวิตสามชีวิตนี้
ก็เลยลงไปติดตามข่าวให้นะครับ
ติดตามได้ในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยนะครับ
บ้านกลางป่าสุขาต้องเอาผ้าล้อม
นี่คือบ้านของคุณยายคำผองศรีจางอายุเจ็ดสิบสี่ปี
คุณยายอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับหลานชายสองคนที่อยู่ในวัยเรียน
คุณยายคำผองต้องย้ายมาสร้างบ้านที่ชายป่าโคกใหญ่
บ้านโคกลางตำบลแคนอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
ห่างจากบ้านเดิมที่อาศัยในตัวหมู่บ้านสองกิโลเมตร
เนื่องจากถูกไล่ที่คุณยายบอกว่าแม้ที่ดินนี้จะเป็นของตัวเอง
แต่การเดินทางไม่สะดวกห่างไกลผู้คน
ทำให้ตอนนี้ตัวคุณยายและหลานลำบากมาก
สำหรับการเดินทางไปเรียนหนังสือและออกไปหาอาหาร
สภาพความเป็นอยู่ของคุณยายแร้นแขน
บ้านที่คุณผู้ชมเห็นฝาบ้านสร้างจากสังกษี
เก่าบ้างใหม่บ้างชาวบ้านบริจาคมาให้
แดดพอได้แต่บางฝนไม่ได้
เพราะบางจุดเก่าและมีรอยรั่ว
ส่วนห้องน้ำไม่มีหลังคา
คางฝาทำจากผ้าสิ้นกับผ้าห่มที่หาได้
หลานชายสองคนที่อยู่ในวัยเรียนอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี
เรียนอยู่ในตัวอำเภอวาปีปฐุม
บางวันคุณยายมีเงินให้ก็ได้ไปโรงเรียน
บางวันคุณยายไม่มีเงินก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
ถามถึงเงินค่าใช้จ่ายในครอบครัวมีเพียงเจ็ดร้อยบาท
เป็นเงินจากเบี้ยยังชีพคนชรา
พระมหาสุภโชคสุชาโตเจ้าอาวาสวัดโนนศรีลา
ซึ่งเป็นครูของหลานคุณยาย
ได้ทราบว่าครอบครัวนี้อัตภัทขัดสน
ลงพื้นที่มาสำรวจว่าจะช่วยเหลือได้อย่างไร
หลวงพ่อบอกว่าเป็นห่วงเรื่องทุนการศึกษา
ของหลานคุณยายทั้งสองคน
คือเรื่องของทุนการศึกษาของ ลูกศิษย์
เพราะว่าหลานเพิ่งก็ไปเรียนอยู่โรงเรียนบ้านตำแย
เพิ่นก็ฝากให้ มาเบิ่งมาแยง

การให้การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญใครอยากร่วมด้วยช่วยกัน
เรื่องการศึกษาของหลานทั้งสองคนของคุณยาย

เบอร์โทรศัพท์ของพระมหาสุภโชค